ไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยเรื่องนี้ก็ต้องอย่างที่คุณนัทพงศ์บอกว่า
ไปทั่วโลกแล้วแหละเพราะว่าเขามีการโพสต์ร้องเรียนเรื่องนี้นะคะ
กรณีที่นักท่องเที่ยวชาวรัสเซียไปร้องขอความช่วยเหลือ
เพราะว่าลูกชายของเขาไปตกบ่อน้ำผู้ร้อน
ที่จังหวัดแม่ห้องศรบาดเจ็บแล้วก็ไปแจ้งความสามครั้ง
แต่ว่าตำรวจไม่รับแจ้งนะคะในเพจที่ชื่อว่าอีซ้อค่ะ
ยี่ข่าวโพสต์รูปของนักท่องเที่ยวหญิงชาวรัสเซีย
ร้องไห้ขอความช่วยเหลือแล้วก็ภาพนี้ค่ะ
เป็นเด็กชายรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเธอบอกว่า
ลูกเนี่ยตกลงไปในบ่อน้ำผู้ร้อนถูกน้ำลวกไปเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วไปแจ้งความขอให้ดำเนินการสามรอบแต่ตำรวจไทยไม่รับแจ้งเหตุ
แม่เนี่ยต้องไปร้องสื่อรัสเซียให้ช่วยเรื่องนี้นะคะ
เมื่อเช้านี้ค่ะพลตำรวจตรีวาริสสิริลีลสิริ
ผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวสองแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็ไปพบกับนักท่องเที่ยวคนนี้นางอีลิน่าเครปโตว่านะคะ
ชาวรัสเซียกับลูกชายวัยเจ็ดปีและที่อำเภอปลายจังหวัดแม่ห้องศร
เธอบอกว่าเธอเนี่ยขับรถจากพัทยามาเที่ยวภาคเหนือ
ระหว่างทางก็แวะบ่อน้ำผู้ร้อนถ่ายรูป
ลูกชายพลัดตกลงไปในบ่อน้ำผู้ร้อนประมาณห้าวินาที
เธอก็พาลูกชายไปรักษาที่โรงพยาบาลปลาย
โรงพยาบาลปลายไม่สามารถรักษาได้
ก็ส่งมารักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลเชียงใหม่ราม
ตอนนั้นลูกชายเนี่ยผิวหนังผู้พองน้ำร้อนลวกตั้งแต่ท้อง
แขนขาต้องผ่าตัดสามครั้งค่ะตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้ว
คือกรณีนี้เนี่ยนะคะแม่ของเด็กบอกว่า
ตำรวจไทยในพื้นที่อำเภอปายจังหวัดแม่ห้องศรไม่รับแจ้งความ
ซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกธนพลบินทปัญญาภูมิกับการสพปาย
ยืนยันกับผู้สื่อข่าวค่ะบอกว่าไม่มีการมาแจ้งความ
หรือลงบันทึกประจำวันในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สพปาย
แต่มาทราบทีหลังว่าหลังเกิดเหตุมีรถชาวบ้านมาส่ง
ผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาลปาย ทางโรงพยาบาลก็ส่งผู้ป่วย
ต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลจังหวัดเชียงใหม่ในวันเดียวกันมีเท่านี้นะคะ
กรณีนี้ชาวบ้านก็บอกด้วยค่ะบอกว่าเด็กชายชาวรัสเซียที่ประสบเหตุเนี่ย
ตั้งใจกระโดดลงบ่อน้ำผู้ร้อนมากกว่าการเกิดอุบัติเหตุหรือพัดตกลงไป
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วถ้าไปดูตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะเราก็จะเห็นป้ายเตือนแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่ามีรั้วกั้นนะคะแต่ข้างในปล่อยโล่งแล้วมีป้ายเตือน
เราก็จะเห็นเป็นทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษมีรูปภาพด้วยนะคะ
แล้วก็มีข้อความประกอบบอกว่าเป็นพื้นที่อันตรายห้ามลงเล่น
นี่แหละค่ะ ตรงนี้เนี่ย เก้าสิบสี่ องศาเซลเซียสนะคะ